คุณผู้ชมครับปกติเวลาขับขี่รถบนท้องถนนเนี่ย
มันจะมีสิ่งที่เป็นลูกคลื่นที่เรียกกันว่าลูกระนาด

ทีนี้เขาก็จะมีเป็นแบบเว้นระยะเนาะเพื่อให้เราชะลอความเร็ว
แต่ชาวบ้านฝั่งดอนเมืองถนนกำแพงเพชรหกบอกว่า
ลูกระนาดหรือว่าลูกคลื่นเยอะขนาดนี้
ต้องการให้ชะลอความเร็วหรือต้องการอะไรกันแน่
ดูค่ะมาทุกระยะ

อันนี้มันเรียกว่าถนนซุดใช่ไหม
คือเวลาที่เสาต่อหม้อตั้งไว้แบบนี้คุณ

ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นคลื่นคลื่นคลื่นคลื่น
ขับกันไม่ไหวล่ะถ้าอยู่เลนด้านในนะนะ

ชาวบ้านถามว่าเอาดีนี่ถนนหรือทะเลกันแน่

เพราะมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
และถึงขั้นมีคนเสียชีวิตมาแล้วนะคะ
ถนนเส้นนี้คือกำแพงเพชรหก

แยกสอนอดอนเมืองจนถึงสถานีรถไฟดอนเมืองค่ะ
อย่างที่เห็นว่าทุกคนก็จะได้รู้สึกฟิลเหมือนกัน

ขับไปก็เด้งกันไปเนี่ยค่ะ

เออนึกว่าขี่รถวิบากกันอยู่อะนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่ากลัวอยู่สองอย่าง

เกิดอุบัติเหตุไม่เจ็บก็ตาย
ชาวดอนเมืองเลยบอกขอสะท้อนปัญหาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องฟังหน่อยได้ไหม
เพราะมันไม่ได้เพิ่งเกิดแต่เกิดมาหลายปีแล้ว

รายล่าสุดค่ะคุณสืบสกุล
เสียหลักชนจนไฟลุกท่วม
ลุกท่วมมีคนเสียชีวิตด้วย
ร้องไปที่หน่วยงานไหนเขาบอกไม่เห็นจะมีใครสนใจเลยอะค่ะ
เนี่ยเขาจะเป็นลูกระนาดเหินตรงนี้ครับ ถ้ามาเร็วๆก็จะเหิน
ส่วนใหญ่ที่เหินเนี่ยก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ด้วยรถเก๋งด้วยนะครับเหินเสร็จก็ปุ๊บจะหักเข้าเตาหม้อ
มีการแจ้งไปครับแต่ถามว่าในการแก้ไขก็แค่ว่าเอาอะไรมาเท
เอายางมะตอยมาเทเท่านั้นเองแล้วก็ถนนมันก็ยังซุดเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนปัญหาตรงนี้ยังแก้ไม่หายครับ
เออนะฮะคือตรงต่อหม้อเนี่ยมันดึงมันแข็งแรงไงคุณ
แต่ส่วนอื่นมันซุดไปตามการเวลาตอนที่ทำถนนเส้นนี้ใหม่นะคุณก็ยังเรียบอยู่
ไปมามันเป็นอย่างนี้คลื่นตลอดทางนี่ใกล้บ้านผม

เพจนี้นี่เขาไวเสมอ อดไม่ได้ที่ต้องเอามาทำมีมนะคะ ครับ
ค่ะโอ้โหนี่คะเป็นยังไงล่ะลงตามจังหวะไหมล่ะ
หน้าคนในรถอันนี้เอาตัดหนังมาด้วยนะ ตัดหนังมาตัดหนังมา
เขาบอกว่าโอ้โหคนแชร์ไปเนี่ยนะคะหกหมื่นสามพันครั้งแล้ว
ทีมข่าวเราสอบถามไปยังสำนักงานเขตดอนเมืองนะคะ

ทางเขตเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายโยธาสนดอนเมือง
แล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ร่วมประชุมหารือเพื่อหาแนวทางการแก้ไข
วันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ สิบแปด มกราคมค่ะครับ
เพราะเส้นนี้ใช้รถกันเยอะด้วยนะใช้กันเยอะเลยนะฮะ